ธงแห่งองค์พระประมุขของชาติก็ได้เชิญขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
นั่นเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกได้ว่า
ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่รัชสมัยการทรงราชของรัชกาลที่ สิบ เกือบสมบูรณ์
หลังจากที่ได้ส่งตอบรับพระราชภาระดูแลทุกสุขของไพร่ฟ้าประชาราช
สารต่อพระราชปณิธานของพระราชบิดา ติดตามจากรายงานครับ
เมื่อครั้งทรงร่วมพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อรับสนองพระบรมราชองค์การ
แต่งตั้งเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร

ซึ่งแสดงถึงน้ำพระราชหารุทัย
ที่ทรงมุ่งมั่นบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
เพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนชาวไทย

ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตว์ปฏิญาณ
สาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย
เฉพาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
ท่ามกลางสันนิบาตนี้ว่า
ข้าพเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมาร
จะรักษาเกียรติยศและอริยศักดิ์
ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
พระราชทานไว้ด้วยชีวิต

จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง
โดยเต็มกำลังสติปัญญา

และความมั่นคงภัยบูลของประเทศชาติไทย
จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า

นับเป็นปีที่หกแห่งการเสด็จขึ้นครองราช
ของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
จากนั้นอีกหนึ่งเดือนกับสิบแปดวัน
ในวันที่ สิบสี่ และวันที่ สิบห้า สิงหาคม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
เป็นพระราชพิธีสมโพธิเดือนและขึ้นพระอู่
ณ พระที่นั่งอำพรสถาน พระราชวังดุสิต

ทรงมีพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์
คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา

และพระคณิตภคินีสองพระองค์
คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี

และสนพระไทยในกิจการของกองทัพ
จึงเข้าศึกษาในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง
ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย
หลักสูตรของวิทยาลัยการทหารแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองภาค
คือภาควิชาการทหาร รับผิดชอบและดำเนินการโดยกองทัพบกออสเตรเลีย
ส่วนภาควิชาสามัญส่งเลือกศึกษาต่อในสาขาอักษรศาสตร์ระดับปริญญาตรี
ซึ่งมหาวิทยาลัยนิวซาวเวลรับผิดชอบการวางหลักสูตร
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศออสเตรเลีย
และเสด็จนิวัตรประเทศไทย ส่งเข้ารับราชการทหารกระทรวงกลาโหม
และทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบหก
ส่งเข้าศึกษาด้านนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
จนทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง
จากนั้นทรงศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักรเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ขณะเดียวกันยังทรงสนพระไทยด้านอากาศยานและการบินด้วย
จึงส่งเข้ารับการฝึกอบรมพิเศษหลายหลักสูตร
เฮลิคอปเตอร์ไปจนถึงเครื่องบินปีกติดลำตัว
มิได้ทรงละเลยการฝึกบินแบบใหม่ๆด้วยทรงพระปรีชาสามารถด้านการบิน
จึงทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินแก่กองทัพอากาศ
เมื่อเจริญพระชนมายุ ยี่สิบหก พันศา มีพระราชศรัทธาออกพระผนวด
ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวัดบวรนิเวศราชวรวิหารเป็นเวลา สิบห้า วัน
แล้วจึงทรงลาศิกขาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
หลังจากนั้นทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในและต่างประเทศ
โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจด้านต่างๆ
เมื่อปีที่ผ่านมาทรงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้คนไทย
ร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีที่มีต่อพ่อของแผ่นดินและแม่ของแผ่นดิน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา

โดยมีพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ทรงร่วมกิจกรรม
พร้อมกับประสบกรณิกรทั้งในและต่างประเทศ
ผนึกกำลังใส่เสื้อสีเหลืองและสีฟ้าปั่นจักรยาน
ได้รับการยกย่องจากกินเนสบุ๊กบันทึกเป็นสถิติโลก
ในพระราชอิสริยยศแห่งมกุฎราชกุมาร
ช่วงเวลา สี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
แบ่งเบาพระราชภาระพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระบรมราชินีนาฏ
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ด้านต่างๆ
รวมถึงพระราชพิธีสำคัญของชาติ
นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชวรกาส
ให้บุคคลสำคัญของต่างประเทศ

ในโอกาสเยือนประเทศไทยอยู่เสมอ

ยังทรงวางพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นพระราชบิดา
อบรมสั่งสอนพระราชโอรสและพระราชธิดา
ให้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ทางด้านการทหาร การกีฬา และการปกครอง
ส่วนในฐานะพระราชโอรสของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ก็ยังทรงเป็นแบบอย่างของการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพระราชบิดา
และพระราชมารดาอย่างหาใดเปรียบได้
วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของชาติ
เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ทรงราชเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล

ตามที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา
ได้กล่าวในนามของปวงชนชาวไทย
เชิญข้าพเจ้า ขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์
ว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์
และเป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎมณเฑียรบาล
ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์
กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น

เพื่อสนองพระราชปณิธาน
และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง

มีพระราชดำรัฐตอบรับการทรงราช
สนองพระราชปนิษฐานของพระราชบิดาแล้ว
ธงมหาราชที่แสดงถึงพระราชอิสริยยศ
จึงถูกเชิญขึ้นบนยอดเสา
โบกสะบัดอยู่เหนือพระที่นั่งอำพรสถาน
หมายถึงสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่
ทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยสืบต่อไป